มีความชัดเจนแล้วนะครับว่าการเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลของพรรคฝ่ายค้านเกี่ยวกับการกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนของนายกนั้นจะมีขึ้นเพียงวันเดียวนะครับ
ขณะที่วันนี้มีคำวินิจฉัยของศาลล่าสุดเกี่ยวกับการทำหน้าที่สสของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ด้วย
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
สภาผู้แทนราษฎรกำหนดให้วันที่ สิบแปด กันยายนเป็นวันขอเปิดอภิปรายทั่วไป
ปมถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งวัน
ตั้งแต่เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเที่ยงคืนโดยไม่ขยายวันเพิ่มเติม
ท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากฝ่ายค้านให้นายกรัฐมนตรีมาชี้แจงในสภาด้วยตัวเอง
โดยผู้นำฝ่ายค้านขอร้องให้นายกรัฐมนตรีมาสู้ความจริงในสภา
ขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยันชี้แจงในสภาแน่นอนขออย่าไปฟังคนอื่นที่ออกมาพูด
พร้อมปฏิบัติตามทุกอย่างเพราะเข้าใจระบบประชาธิปไตยไม่มีผิดจากรัฐธรรมนูญ
สารรัฐธรรมนูลมีมติยกคำร้องของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ขอให้ยกเลิกคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สอสอ
ในคดีที่กรกตขอให้สารวินิจฉัยสมาชิกภาพส
ของนายธนทรต้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูลหรือไม่
อันเป็นเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เดิม
โดยคดีนี้สารรัฐธรรมนูญนัดอภิปรายต่อในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน
นอกจากนี้สารรัฐธรรมนูลยังมีมติรับคำร้อง
กรณีที่ประธานสภาส่งคำร้องขอให้สารวินิจฉัยว่า
สมาชิกภาพของสอสอพักฝ่ายค้าน สามสิบสอง คน
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูลหรือไม่กรณีถือหุ้นสื่อ
พร้อมส่งสำนวนคำร้องให้ผู้ถูกร้องทั้งสามสิบสองคน
เพื่อยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อสารภายในสิบห้าวัน
นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำนวนคำร้อง
แต่ยังไม่เข้าเงื่อนไขที่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่

คือนายวุฒินันบุญชูสสพักอนาคตใหม่
ซึ่งสารเห็นว่าวัตถุประสงค์ในการตั้งบริษัท
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อ
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่
ปฏิเสธข่าวการจัดสรรตำแหน่งประธานกรรมาธิการไม่ลงตัว
เพราะมีสาเหตุมาจากพักอนาคตใหม่
ต้องการตำแหน่งประธานกรรมธิการทหารตำรวจ
รวมถึงที่เกี่ยวข้องกับศาลและองค์กรอิสระ
จะมีปัญหาตกลงกับฝ่ายรัฐบาลไม่ได้
โดยระบุว่าจากรายชื่อที่ปรากฏเป็นข่าว

และยังไม่ได้ตกลงเจรจาอะไรกับทางรัฐบาล

จะนัดพูดคุยกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการ

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ตอบกระทู้ถามในสภาทั่วไป
ถึงความคืบหน้าคดีเงินทอนวัด

จะไม่มีเหตุการณ์เงินทอนวัดเกิดขึ้นอีก

ปัจจุบันมีเรื่องร้องเรียนอยู่ในขั้นตอน
การตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวนมาก

พบผู้กระทำความผิดสามสิบสี่คน

พระภิกษุและประชาชนแปดคน
วงเงินทุจริตกว่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
ยึดทรัพย์มาได้แล้ว สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
แบ่งเป็นเงินอุดหนุนศึกษาพระปริยัติธรรม หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท
เงินอุดหนุนส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา

เงินอุดหนุนการบุรณปฏิสังขรหนึ่งร้อยแปดล้านบาท

มีวัดถูกดำเนินคดีเพียงแค่สองวัด

พร้อมตั้งข้อสังเกตอาจเป็นเรื่องในชั้นของตำรวจ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน